ไปดูกันหน่อยโอ้โหเป็นความรุนแรงในครอบครัวอีกแล้ว
ลูกค่ะเพิ่งพ้นโทษเพิ่งออกจากคุกมาได้ สามสี่ วันน่ะ
แล้วคราวนี้ลูกมาก่อเหตุเอาจอบจามหัวแม่วัย
และที่สำคัญทำไมรู้ไหมตอนถูกจับบอกแบบนี้
ที่จามหัวแม่ไป ไม่ใช่แม่แต่เป็นแมว ไม่ใช่แม่
โอ้โห ครับ นั่นแหละค่ะ คนนั้นแหละตอนที่เจ้าหน้าที่สภ.ละงูเนี่ย
บุกไปงัดประตูบังกะโลนะ และสภาพเขายังเมากาวอยู่เลย
ใช่นี่คือนายชีวินหวันตาหลา

เอาชีวิตแม่ไปแล้วค่ะเพราะอะไรเอาจอบจามหัวแม่แม่เนี่ยเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะคะ
แม่ฟาติมะหวันตาหลาอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วอะแล้วจุดที่เกิดเหตุจริงๆห่างจากบังกะโลตรงนี้
กิโลได้ ซึ่งตำรวจแกะรอยนั้นไล่ตามกล้องวงจรปิดแล้วก็รู้ไงว่านายชีวินเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาไปจอดถามชาวบ้านคือถามจะหาที่แหละในการซ่อนตัว แล้วมาอยู่ตรงบังกะโลนี้ครับ
ดูสิคุณผู้ชมนายชีวินเขายังหลอนเขาเอาค้อนเหมือนกับแบบกำลังจี้หน้าผากตัวเอง
จี้ที่หน้าตัวเองเจ้าหน้าที่ก็ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่สักพักนึง
คือจอบที่เป็นอาวุธทุบหัวแม่เนี่ยก็ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุนะแต่ตัวเองเนี่ยพกค้อนค้อนหนึ่งมาติดรถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
ค้อนอันนี้เลยค่ะทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาเกลี้ยกล่อมอยู่แล้วก็เอาตัวนายชีวินไปโรงพัก
นายชีวินเขารับสารภาพนะว่าเขาเอาจอบทุบหัวแม่สามทีทะเลาะกับแม่
คนนี้ค่ะเขาบอกว่าแม่ให้เขากินไอ้ที่มันเปรี้ยว ให้กินสิ่งไม่ดี
เขาไม่พอใจให้กินแต่สิ่งเปรี้ยวเขาไม่ชอบ
แล้วก็ขโมยตังค์แม่มาขโมยตังค์มาหนึ่งพันห้าสิบบาทไปซื้อกาวมาดม
คุณผู้ชมดูสภาพเขาสิเห็นไหมสภาพเขายังดูมึนเมากาวอยู่ที่บังกะโล

แล้วเขาก็บอกอีกอย่างนะที่ทุบไปคือไม่ใช่หัวแม่แต่เป็นแมว

พูดจาวกไปวนมานะคะทีนี้ถามทางพ่อผู้ก่อเหตุ
ก็เป็นสามีของคนตายด้วยชื่อว่าคุณตาเอนหวันตาลาค่ะ
บอกว่าลูกผมออกมาจากคุกได้ สามถึงสี่ วันเองแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ผมก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะเกิดเหตุไม่ดี
ผมก็เลยบอกเพื่อนบ้านให้ไปดูเมียหน่อย
เพื่อจะได้ให้เก็บเสื้อผ้ามาอย่างน้อยมาอยู่กับผมที่สงขลานี่
หลอนยาแบบนี้แต่กลายเป็นว่าช่วยไม่ทัน
เอาเมียมาอยู่ด้วยไม่ทันจริงๆเพราะว่าลูกทำร้ายจนตายก่อนนะคะ ครับ ยาติดกาวติดถูกสิ่ง กินไม่เหลือก็ได้ฟังนากินได้หมดว่ามัน มีสาเหตุแล้วเลยบางทีเขาเบี้ยไม่ได้ก็มันเอาเรื่อง ไม่เบี้ยอะไรมันทำ ฟันหัวดูที่วุ้นเลยนายว่าไม่ผิดเลยครั้งเบอร์นี้นะ นายว่าไม่ผิดว่ะไม่คนไม่น้อยก็เออกูว่านั่นเลยก็เล่นมันเล่นยาวมัน เคยทำแล้วไหมแต่เด็ก

อย่างที่บอกไปก็สอบปากคำทั้งคืนพูดจาไม่รู้เรื่อง
สิ่งที่เขาพูดกับตำรวจว่ายังไงรู้ไหม
เขามีอาการหลอนเพราะเสพสารระเหย
คือตอนที่หลบหนีไปอยู่ที่รีสอร์ทดมกาวดมกาว
แล้วก่อนหน้านั้นนะคุณชอบทำร้ายเด็ก
ทำร้ายเด็กแล้วเลยไหมเผาบ้านตัวเองเผามัศยิตใกล้

เพราะว่าอะไรล่ะก่อเหตุทำร้ายผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเขาก็ติดคุกติดคุกเป็นสิบปี
พอออกมาปั๊บไม่ได้สำนึกนะ
มาก่อเหตุลักษัพเอาโดนติดคุกอีกหกเดือน
คือเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นใช้คำนี้
รอบล่าสุดที่ออกมาก็ออกมาได้แป๊บเดียว

แล้วขณะเดียวกันเหตุการณ์นี้คนในชุมชน

เพราะว่าก่อเหตุแบบซ้ำ

ผู้ใหญ่บ้านก็กลัวค่ะ

แกนั่งอยู่หน้าบ้าน ครับแต่ก็ดียิ้มอยู่ ผมนึกว่ากลับมา เหมือนครั้งก่อนครั้งก่อนกลับมาก็ดี แต่หลังจากนั้น เมื่อวาน
ได้ประมาณไม่กี่เดือน ก็ กลับมาทำร้าย ชาวบ้านบางทีเขาก็ปกติเพราะถ้าถ้าเขาไม่ได้เล่นกาวนะ
เพราะเขาเขาเสพเสพ เสพเสพกาว กับติดกาว ยานี่ไม่ไม่เคยเห็นนะ เสพยาด้วย เสพกาวด้วย เสพยาด้วยไหมคะ
ถ้าย้อนประวัตินะเขาเคยติดยาแล้วก็ไปลักทรัพย
อย่างที่บอกเผาบ้านเผามัศยิต
แล้วก็เคยก่อเหตุฟันหัวแม่ไปแล้วรอบหนึ่ง อืม
คุณจนกระทั่งครั้งนี้เอาด้ามจอบมาทุบหัวแม่จนตาย
นะครับก็ถูกควบคุมตัวไว้แล้วนะ ครับ ใช่